ท้ายของการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกถือว่าเข้มข้นเพราะว่าชลบุรีนั้นเก็บอีกสามคะแนนแล้วก็ไล่จี้การท่าเรือเหลือสี่แต้มซึ่งท่าเรือจะเตะวันนี้ครับ
นาที สิบสอง ครับ นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์แย่งบอลมาแล้วก็จ่ายให้กับจิรวัฒน์สอนวิเชียรยิงนำ หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นนาที สิบหก ซาป้านะครับพลิกยิงด้วยขวาหนี สองศูนย์ ครับในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ ให้ดูภาพช้ากันหน่อยครับ ลูกยิงสวยๆแบบนี้ ซาปาพลิกยิงเร็ว
ก่อนที่อภิวัฒน์นะครับจะยิง สามศูนย์ แล้วก็นาที สามสิบสี่ ครับ
อภิวัตเก็บบอลได้ดึงหลบแนวรับไหลให้กับนาวินเข้าซ้ายข้างถนัดครับ
หนีเป็นสี่ต่อศูนย์ ยิงตรงจุดหกเมตรพอดีเลยนะครับ
แต่ก็มาโดนอภิวัตร กดเต็มข้อนะครับลูกนี้ โอ้โหเด็ดขาดมากๆครับเจ้าก๊อก
ลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้ครับปิดท้ายให้ชมบุรีชนะขาดลอย ห้าศูนย์
เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนนตามหลังการท่าเรือจ่าฝูงเหลือสี่แต้ม
แต่ก็แข่งมากกว่า หนึ่ง เกมครับ ส่วนอีกคู่ในแบงคอก บี ที เอส อันดับ เจ็ด เปิดบ้านเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับ สิบ
นาที สิบสาม ประภาสอยู่สำรายของแบงคอกแล้วก็ธนากรปิยปรีชายุทธครับ
ของมภาคมีปัญหาครับคือเข้าวันหนักกันหลายต่อหลายครั้งนะครับ
พอเคลียร์เสร็จปั๊บผู้ตัดสินก็ควักกระเป๋าเนี่ย
ก็จัดตำแหน่งก็เป็นใบแดงไล่ออกอะไรครับทั้งสองทีมเหลือสี่คน
ต้องเล่นสี่คนรวมสองนาทีนะครับ แต่ก็ยังไม่มีสกอร์
กระทั่งมีการเติมผู้เล่นลงมาให้ครบฝั่งละห้าคน
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ครึ่งหลังนาที ยี่สิบสาม มูฮัมหมัดอุสมานบูซาครับตัดบอลได้ไปแย่งมาจากขาเลยครับ
แล้วก็กระชากเข้าไปยิง สองศูนย์ โอ้โหเด็ดขาดมากๆครับเจ้าเม็ด
หวังจะเอาคืนแต่โดนแบงคอกตัดได้แล้วไปจบที่มูฮัมหมัดไปโล่งๆ สาม
นาที สามสิบเก้า ครับ มนัสวีรัตนวิทย์ชาร์จเข้าไปให้กับมอภาคไล่มาเป็น หนึ่งต่อ
แล้วก็นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นรัติคุงพ้นฮิรันนะครับรัติคุณเนี่ยยิงเสยคานเข้าไปให้กับแบงคอกนำสี่ต่อหนึ่ง
หนึ่งคู่ครับบางกอกซิตี้เนี่ยเอาชนะ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปนะครับสามต่อหนึ่งวันนี้มีเตะกันสี่คู่
จะมีการถ่ายทอดสด สี่โมงครึ่งนะครับสุราธานีเจอกับสิงห์สมุทรสาครแล้วก็หกโมงครึ่ง
เป็นธรรมศาสตร์ยังบัตรพบกับกรมทางหลวงส่วนคู่ที่มีการถ่ายทอดจะเป็นโปรแกรม
ในช่วงหกโมงครึ่งเหมือนกันอีกหนึ่งคู่นะครับราชนาวีพบกับนนทบุรีครับ